เพราะว่าเล่น สาม เกมเก็บ เก้า คะแนนเต็มแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายของศึกฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียครับ
นัดสุดท้ายก็มีการจัดผู้เล่นชุดสามด้วยนะครับให้นักเตะที่ไม่ค่อยมีโอกาสลงสนามในสองเกมแรกลงไปสัมผัสเกม
เจอกับทางอัลซาริยาจากกาต้าซึ่งมองว่าถึงแม้จะไม่ใช่งานที่ยากจนเกินไปแต่ประมาทไม่ได้นะครับ
เพราะว่าต้องการผลเสมอเพื่อการันตีแชมป์กลุ่ม
บูเวฟก็นำจากจิรวัฒน์สอนวิเชียรเมื่อสักครู่นะครับ แล้วบวก สองศูนย์ จากการยิงไกลของซาป้าจังหวะนี้ครับ
ยอดเยี่ยมมากๆครับนาทีสิบเอ็ด ประตูนี่ล้มไม่ทันครับ รูปร่างค่อนข้างใหญ่ครับประตูของอัลซาดิยา
แล้วก็กัปตันช้างครับกฤษฎาวงแก้ว ยกบอลข้ามศีรษะ ผู้รักษาประตูจบพีเรียดแรกครับ
เวฟนำสามศูนย์ กลับมาในช่วงครึ่งหลังครับ เริ่มไปแค่นาทีเดียว
อัลซีย่าไล่มาหนึ่งต่อสามจากมูฮัมหมัด ซาฟารีบูเวฟได้ลูกที่สี่ครับ
จากนัทธุมัจยลานยิงฟรีคลิกเข้าไปครับนาทีสามสิบเก้า
หลังจากนั้นแชมป์เก่าบุกต่อแล้วมาได้เพิ่มนะครับได้เพิ่มอีกสามประตูจาก ปารัตกิติพานุวงศ์สองลูกครับ
แล้วก็อีกหนึ่งลูกเนี่ยมาจากสรศักดิ์ภูลจังหรีด
แล้วก็ก่อนจะหมดเวลานาทีเดียวทางอัลซิริยามาได้ประตูปลอบใจครับปิดท้ายจากฮาดิจาเบอร์
ก็จบเกมครับ ชลบุรีบลูเวฟเอาชนะไป เจ็ดสอง เก็บ เก้า คะแนนเต็มชนะรวดนะครับ
จาก สาม นัดเข้ารอบเป็นที่ หนึ่ง ของกลุ่ม ซี แล้วก็มีทาง เอฟ ซี เอเรมเข้ามาที่ สอง
รอบ แปด ทีมชลบุรีจะพบกับทาง แบงค์ออฟเบรุตนะครับจากเลบานอนต่อไปครับ
ก็เป็นแมทที่ต้องบอกว่าเราต้องการอยู่แล้วนะฮะเราต้องการที่จะล้างตาอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าในการที่การไปแข่งแชมป์เอเชียของทีมชาติเนี่ยก็ก็เป็นนัดหนึ่งนะฮะในปีที่แล้วที่เราเจอเขา
ก็เป็นอีกนัดหนึ่งนะฮะก็เป็นสองแมตช์ที่ค่อนข้างเป็นประสบการณ์ให้กับทีมเรานะฮะเราก็จะไม่ประมาทเด็ดขาดนะฮะ
คือมันเหมือนเป็นแมตช์ล้างตาเลยครับแมตช์พิสูจน์ได้นะฮะว่า ระหว่างคนไทยนะฮะกับเลบานอนนะฮะ
ในระดับฟุตซอลเอเชียใครจะเหนือกันนะฮะก็เราพร้อมอยู่แล้วนะฮะแล้วเราจะทำให้เต็มที่นะครับ
ก็เน้นย้ำนะครับเวลาในการแข่งขันสำหรับรอบแปดทีมชมบุรีกับแบงค์ออฟเบรุตนะครับ
พุธที่ แปด สิงหาคมจะเริ่มคิกออฟเวลาบ่ายสองครับ